สถานที่แห่งนี้บรรยากาศค่ำคืนแบบนี้เนี่ยนะคะมันแปลกอย่างหนึ่งคือว่ามันมีแสงประหลาดเกิดขึ้น
ประหลาดที่ว่ามันคือกระสือหรือเปล่าเป็นยังไงไปดูค่ะ
มันเหมือนดาวแต่มันไม่ใช่ดาวอะมันอยู่บนฟ้าตลอด คืออะไรอะนะพอซูมเข้าไปแล้ว
เป็นวงวงว่ะ เป็นวงวงกำลังหมุนอยู่เลยนะ นั่น
เข้าเด้งออกด้วย อุ้ยวุบวับวุบวับเยอะ นี่เลยแสงประหลาดที่ว่าเนี่ย
ทำเอาเจ้าของคลิปงุนงงสงสัยมันคือแสงอะไร
ก็เลยโพสต์คลิปนี้ลงในติ๊กต๊อกที่ใช้ชื่อว่าพีชทีเดฟ
เนี่ยนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะพอโพสต์คลิปไป
แล้วโอ้โหชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไป
มากมายหลากหลายโดยเจ้าของคลิปบอกว่าเขา
เจอกับแสงไฟประหลาดนี้ปรากฏอยู่
เหนือท้องฟ้าท่ามกลางหมู่ดาวซึ่งพื้นที่
นี้นะคะมันคือทุ่งนาหลังบ้านของเขาอะครับเวลาสี่ทุ่มช่วงนั้นเนี่ย
คือฟ้ามืดหมดเลยค่ะก็จะเห็นแสงดาวและเห็นแสงไฟประหลาดเนี่ยโผล่
โดดเด่นขึ้นมา นึกว่าดวงดาว เมื่อพราวแสง รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อพราวแสง มันก็เหมือน
จะไม่ใช่แต่มันแบบแปลกๆมัน มันดู แปลก แปลก จริงก็เลยลองถามดูถามน้าถามคนในบ้าน
ดูซิว่าเอ๊ะมันคือแสงอะไรคิดว่ายังไงกันบ้าง
หลายคนบอกว่าดูแล้วไม่ใช่ผีแน่นอน

มันจะลอยต่ำแล้วดวงไฟมันจะแบบกระพริบกระพริบ
สีแดงเหลืองถูกไหม แต่นี่มันขาวอมเหลือง ค่ะ

หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไปหมุนมาได้อีก

ตัดไปแล้วหนึ่งบางคนเลยบอกเฮ้ยงั้นมันเป็นแสงของยานอ
กาศของ มนุษย์ต่างดาวเปล่า เป็น ไปได้ไหม เฮ้ยมนุษย์ต่างดาว วุบวับวุบวับ อืมอืม เฮ้ยจริงเหรอเออเนี่ยมันวุบวุบแบบแต่มันกลมมากเลยนะ ก็นั่นสิคะ คิดเห็นกันยังไงบ้างลองคอมเมนต์มาดูสิคะคุณผู้ชมคิดว่าเป็นแสงของอะไร
ทางเจ้าของคลิปเขาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่ามันจะเป็นแสงผี
หรือว่าแสงยานอวกาศใดนะ
ก็ยังคงสงสัยอยู่นะคะแต่เขาก็มองว่า

ทางเทคนิคในการถ่ายรูปของเขาไหม

แต่สุดท้ายก็อยากจะได้คำตอบเหมือนกันต้องถามใคร
อาจารย์ออส

เป็นวิชาวิเคราะห์